ไปที่บุรีรำกันหน่อยเหตุการณ์ระทึกครับ
พระร่วงตกจากท้ายกระบะฮะบาดเจ็บกันเจ็ดรูปอะ
นี่ครับสภาพพระที่บาดเจ็บครับ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นถนนสายบุรีรำสตึกครับ
บ้านโนนสวรรค์ตำบลบ้านด่านฝั่งขาเข้าตัวเมืองบุรีรำ

มีทั้งหมด แปด คน
เป็นพระเจ็ดรูปและคนขับอีกหนึ่งคนครับ
ปรากฏว่าพระที่เจ็บหนักเนี่ยมีห้ารูปด้วยกัน
ก็จะเป็นพระจากวัดโนนสวรรค์
แล้วก็พระจากวัดบ้านประหลัดปุ๊ก
ในขณะที่พระอีกสองรูปนั้นเจ็บเล็กน้อย

โอ้โหเลือดอาบเลยครับ รถกระบะของวัดเนี่ยเป็นรถกระบะมีแคปหลังนะครับ ใช่
สีบรอนซ์เงิน ใช้สำหรับรับส่งพระสภาพด้านหลังถูกชนจนยุบ
ใกล้กันมีรถอีกคันหนึ่งเป็นกระบะสี่ประตูครับ
ตกลงไปข้างทาง ถ้ารถกระบะคันนี้มีแคปข้างหลังนี่เป็นรถของวัดนะ
ส่วนอีกคันหนึ่งที่พุ่งลงข้างทางพงหญ้านั่นเป็นกระบะของนายเจริญ

เขาบอกเขาขับรถมาทำธุระตามปกติพอมาถึงที่เกิดเหตุ
รถของพระเนี่ยตัดถนนข้ามมาเบรกไม่ทันก็เลยพุ่งชน
คุณเห็นไหมถุงลมนิรภัยทำงานเลยแสดงว่าชนแรง
ใช่ เจ้าอาวาสวัดนนสวรรค์บอกว่าปกติแล้ว
คนขับรถของวัดชื่อว่าคุณคูณ
ลุงคูณจะขับรถพาพระไปทำกิจนิมนต์เช้านี้ก็เช่นกัน
มีพระอยู่ในรถสองรูปคนขับอีกหนึ่งในรถมีสามนะ
ท้ายรถมีอีกห้ารูปครับก็กำลังจะไปทำกิจนิมนต์กัน
ปรากฏว่าจู่เกิดเหตุการณ์คือ
โดนรถพุ่งชนใส่อย่างเต็มแรงเลยฮะ
ลุงคูณคนขับรถของวัดบอกว่า
หลังจากที่รับพระมาครบแล้วกำลังไปทำกิจนิมนต์
วิ่งบนถนนเส้นนี้มองกระจกหลัง
เห็นรถที่ขับตามมาขับสายไปสายมา
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นท่าไม่ดีเขารีบเร่งเครื่อง
หลบเข้าปั๊มก่อนแต่ไม่ทันฮะโดนชนเข้าอย่างจัง
ตำรวจสภบ้านด่านจะตรวจสอบหลักฐานเพิ่มเติมในที่เกิดเหตุ
เช็ควงจรปิดกล้องหน้ารถหลังรถถ้ามีนะครับ
และจะเชิญคนขับไปสอบปากคำอย่างละเอียดก่อน
ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ
ดูกล้องเลยล่ะค่ะนะจะได้รู้ใครผิดใครถูก